ครับก็มีมติตกลงกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับว่า
หลังจากนี้ไปนะครับคือเงินก้อนสุดท้ายที่จะมีการอัดฉีด
ในระบบการแบ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับสตาฟโค้ช

จะจบเพียงแค่โทรเมนต์ที่มีการฉีดบอลโลก
รอบสิบสองทีมที่สามารถผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้
ส่วนก้อนต่อไปนะครับในการแข่งขันบอลโลก
ที่จะถึงนี้เนี่ยเขาจะให้ทั้งหมดนะครับ
เหมือนเดิมอัตราคือแปดสิบกับยี่สิบครับ

การประชุมเมื่อวานนะครับก็มีการพูดถึง
เงิน สามสิบ ล้านบาทนะครับที่ไทยนั้นสามารถผ่านเข้าสู่รอบ สิบสอง ทีมของบอลโลกในโซนเอเชียได้
ก็ยิงมติแบ่งให้สตาฟโค้ช สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็นักเตะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ส่วนบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับจะแบ่งเป็นนัดละห้าล้านจำนวนหกนัดครับ
คณะกรรมการก็บอกว่า อันนี้ขอให้จบแค่แค่ในการแข่งขันที่ผ่านไปแล้ว
ส่วนโทรเมนต์ใหม่ที่จะเริ่มขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันบอลโลกรอบคัดเลือกในวันที่หนึ่งกันยายนนะครับ
ในรอบ สิบสอง ทีม ถ้าเกิดมีการอัดฉีดขึ้นมานะครับ
ขอให้มติเป็นเอกฉันร่วมกันคือนักเตะได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สตาฟโค้ชได้ ยี่สิบ
ก็มตินี้จะเริ่มใช้หลังจากนี้เป็นต้นไปเลยครับ

มีรายได้จากการเป็นโค้ชของสมาคมอยู่แล้วส่วนหนึ่งนะครับ
ก็เลยลดปรับลดส่วนแบ่งลงมาเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์

ก็ควรจะให้เงินก้อนใหญ่ลงมาอยู่ที่นักฟุตบอลนะครับ

นอกจากนี้นะครับทางสมาคมนั้นยังได้กล่าวเพิ่มเติมอีกด้วยว่า
ในวันที่มีการจ่ายเงินอัดฉีดทางสมาคมนั้นจะให้เจ้าหน้าที่ได้ชี้แจง
ถึงเรื่องการเสียภาษีแก่นักฟุตบอลทุกคนเพื่อความถูกต้องต่อไปครับ
ก็ดีนะครับพอมีระบบแบบนี้มานักเตะแล้วก็สตาฟโค้ชก็สบายใจ
จะได้ไม่เกิดปัญหานะครับว่าเดี๋ยวจบมาแล้วจะแบ่งเงินกันอย่างไร
คือนักเตะเนี่ยเขาไม่เล่นเพื่อเงินหรอกแต่ว่าสุดท้ายพอมีเงินอาชีพมาเนี่ย
มันก็มีข้อคิดและบางครั้งมันเกิดความไม่สบายใจ
ทำให้มันถูกต้องซะดีกว่าเพื่อความสบายใจนะครับ